สวัสดีค่ะมาอัปเดตรอบสัปดาห์กับไทยรัฐออนไลน์ค่ะ
รอบนี้รัฐบาลไม่ได้พับเก็บเข้าลิ้นชักแบบเงียบเหมือนรอบที่ผ่านมานะคะ
แต่คอรมอลได้ส่งไม้ต่อประสานวิบรัฐบาลเสนอสภา
ตั้งกมธ.ถกข้อดีข้อเสียของการเข้าร่วมค่ะ
ที่มาที่ไปนั้นเป็นอย่างไร
มีการลงนามอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่เมืองซานดิเอโก ประเทศชิลี
และมีการบังคับใช้เมื่อวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยมีสมาชิกทั้งหมด สิบเอ็ด ประเทศค่ะ
คือออสเตรเลียบรูไนแคนาดาชิลีญี่ปุ่นมาเลเซียเม็กซิโกนิวซีแลนด์เปรูสิงคโปร์และเวียดนามค่ะ
ซึ่งเดิมทีเคยมีการคาดหวังว่าจะเป็นเขตการค้าเสรีที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยทีเดียวค่ะ
และเพราะอะไรทำให้ไม่เป็นแบบนั้น
ซึ่งเป็นนโยบายหลักที่อยู่ในยุทธศาสตร์ปักบุตรเอเชีย
แต่พอโดนัลดรัมป์ขึ้นเป็นประธานาธิบดีกลับถอนสหรัฐอเมริกาออกทันทีค่ะ
โดยบอกว่าข้อตกลงนี้เป็นอันตรายต่อสหรัฐอเมริกาอย่างที่สุด
แต่ประเทศอื่นกลับไม่ถอดใจนะคะฟื้นคืนข้อตกลงใหม่อีกครั้ง
แล้วลบบทบัญญัติออกถึง ยี่สิบสอง ข้อ
ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเป็นบทบรรยัติที่สหรัฐอเมริกาสนับสนุน
จนกลายมาเป็น ซี พี ที พี พี ในวันนี้ค่ะ แน่นอนว่าเมื่อสหรัฐอเมริกาถอนตัวออกไปทำให้ ซี พี ที พี พี มีขนาดเศรษฐกิจเล็กลงค่ะ จาก สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียง สิบสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น
ในระหว่างประเทศสมาชิกจะมีการกำหนดกำแพงภาษีต่ำ
หรือบางทีอาจถึงขั้นกระจัดกำแพงภาษีออกไปเลย
และโอกาสทางการค้ากับตลาดใหม่ที่อาจช่วยส่งเสริมคุณภาพสินค้า
และการปรับปรุงสินค้าในการเข้าตีตลาดในประเทศอื่นๆได้
ส่วนข้อสงสัยที่ว่าถ้าไทยเข้าร่วมแล้วจะได้อะไร

ที่เป็นสมาชิกร่วมกันเช่นแคนาดาและเม็กซิโกค่ะ
สอง ไทยอาจเป็นฐานการผลิตใหม่
ซึ่งต่างประเทศอาจจะเข้ามาลงทุนเพิ่มมากขึ้น
สาม คือความสามารถทางการแข่งขันในระยะยาว
ส่วนถ้าไทยเข้าร่วมแล้วเสียประโยชน์อะไรนั้น
อันดับแรกเลยก็คือที่หลายคนกังวลและเป็นข้อถกเถียงกันมาตลอด

ที่ประเทศสมาชิกอาจส่งสินค้าเข้ามาแข่งขันในไทยได้มากขึ้น

หรือข้อบรรยัติที่สมาชิกต้องเข้าร่วมในอนุสัญญาการคุ้มครองพันธุ์พืชใหม่ค่ะ
เปิดโอกาสให้ประเทศอื่นสามารถนำพันธุ์ไทยไปวิจัยต่อแล้วจดสิทธิบัตรได้
แน่นอนว่าเกษตรกรไทยได้รับผลเสียเต็มๆค่ะ
เพราะถ้าเป็นตามบทบรรยัติที่ว่านี้นะคะ
เกษตรกรไทยจะไม่สามารถเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ปลูกต่อได้
ต้องซื้อใหม่อย่างเดียวเพิ่มต้นทุนทางการเกษตรให้สูงขึ้นค่ะ
และอีกหนึ่งข้อนะคะก็คือธุรกิจบริการ
ที่ประเทศสมาชิกสามารถระบุหมวดธุรกิจบริการที่ไม่ต้องการเปิดเสรีได้
แต่ส่วนอื่นต้องเปิดให้นักลงทุนต่างชาติทั้งหมดค่ะ
และเมื่อมีนักลงทุนต่างชาติเข้ามามากก็อาจทำให้ไทยเสียตลาดท้องถิ่นได้ค่ะ
ก็อย่างเช่นความกังวลว่าอาจเป็นการให้สิทธิประโยชน์กับแค่บางกลุ่มเท่านั้นค่ะ
เม็กซิโกที่พบว่ามีความเหลื่อมล้ำเพิ่มขึ้นถึงสามเท่า
ซึ่งครึ่งหนึ่งของประชากรอยู่ในสถานะยากจนค่ะ
ทางด้านจีนเองก็กลับมีท่าทีสนใจที่จะเข้าร่วมเป็นสมาชิกด้วย
ซึ่งนี่ถือเป็นนัยยะสำคัญที่แสดงถึงการเปลี่ยนสมดุลอำนาจทางเศรษฐกิจในอนาคตค่ะ
เช่นที่เวียดนาม ทำให้จีนสามารถส่งผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปไปสหรัฐอเมริกาได้โดยไม่ต้องเสียภาษีอยู่ดีค่ะ
แต่ก็อาจต้องแลกด้วยการเสียเปรียบบางธุรกิจที่อาจกระทบต่อประชาชนในประเทศค่ะ
จึงเป็นที่น่าจับตาว่าไทยจะเลือกเข้าร่วมหรือไม่
ติดตามอัปเดตรอบสัปดาห์กับไทยรัฐออนไลน์ได้เป็นประจำทุกวันเสาร์ค่ะ